คะข่าวนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยหน่อยโอ้โห
เห็นหน้าตามันไหมคุณเห็นหน้าตามันไหม
คิดดูสิพิษบูเลี้ยงอยู่ในคอนโด
วันก็คือแบบว่าเอาจูงเดินแบบนี้

มันไปขย่ำลูกบ้านคอนโดคนอื่น

เจ้าของจูงพิษบูมาตัวเบลอเลย
เพราะว่าคนนี้เขาเดินสวนเข้ามาพอดี
แล้วคุณคิดดูสินี่ขนาดมันอยู่กับเจ้าของนะ
เจ้าของต้องกระตุกโซ่กระตุกเชือก
นั่นน่ะพยายามดึงแล้วอะค่ะ คุณ
แล้วเห็นจังหวะไหมฮะมันเข้าไปงับด้วยความรวดเร็ว
ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บที่ขานะ เนี่ยเดินกระเพกกระเพกเนี่ย น่ากลัวนะฮะ ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะคิดภาพสมมุติเกิดโซ่ที่มันจูงอยู่แล้วมันหลุดแล้วมันวิ่งไปแล้วเจ้าของจะคุมต่อยังไง
เหตุการณ์นี้ค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามเพราะว่ามันเกิดขึ้นในคอนโดที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
โอ้โหเลี้ยงได้เหรอคุณ หมาใหญ่หมาดุอย่างนี้เลี้ยงในคอนโดได้ว่าเลี้ยงในบ้านที่มีพื้นที่ก็น่ากลัวแล้วนะ นี่ไง
ใช่ คุณเห็นไหมล่ะที่เราอ่านข่าวกันอะพิทบูที่เลี้ยงอยู่ในบ้าน สามสี่ ตัวแล้วมันก็ไปวิ่งในหมู่บ้านไปกัดเด็กกัดอะไร นี่เลี้ยงในคอนโดเลยนะ
มันยังหลุดออกมาได้อะ ใช่ค่ะแต่เนี่ยอยู่ที่คอนโดเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าพิษบูอะมันจะไม่ได้แบบกัดแบบจมเขี้ยวขนาดนั้น
แต่มันเป็นจังหวะที่เข้าไปไปจะขย่ำแล้วเจ้าของเขาดึงได้ทันก็เถอะแต่ ผู้หญิงก็ได้เลือดเหมือนกันค่ะ
ทีนี้วันรุ่งขึ้นนะเราก็หวังว่าถ้าเกิดว่าเออเจ้าของหมาเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้หมาตัวเองไปกัดคนอื่นแล้วอะวันรุ่งขึ้นเจ้าของหมาต้องคิดแล้วแหละ
ฉันจะจัดการยังไงดีปรากฏว่าเปล่าเลยคุณผู้ชมวันรุ่งขึ้นเจ้าของหมาก็พาเดินแล้วนี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะ
อันนี้ลูกบ้านคอนโดคนอื่นเขาเดินมาอยู่นะ อันนี้ แล้วผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เดินลงมา ก็เห็นไกลๆแล้วว่าหมาพิษบูมันมาอีกแล้ว เพิ่งจะกัดฉันเองนี่เขาเธอตกใจเพราะเธอแบบอะไรนะคุณ ดูสิ
ไปหลบอะ ใช่ภาวะแล้วอะค่ะหลังจากที่แบบโดนกัดแล้วแล้วนี่ต้องไปหลบหลังคนอื่นแบบนี้ค่ะ กลัว
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของหมาก็ยังจูงหมามาเลยคุณ ไม่กลัวเหรอว่ามันจะไปกัดคนอื่นอีกอะ ใช่
นอกจากเจ้าของหมานะที่ต้องดูแลรับผิดชอบเธอแล้วอะอีกอีกคนนึงอะคือนิติค่ะ
นิติเนี่ยจะยังไงอันนี้เนี่ยฝั่งคนเจ็บเนี่ยเธอบอกเลยนะบอกว่าจะฟ้องจะร้องเรียนนิติด้วย
เพราะว่ากลายเป็นว่านิติดูแลสถานที่ไม่ดี เนี่ยปล่อยให้หมาของลูกบ้านมากัดแบบนี้ได้ยังไง
ถึงแม้ว่าคอนโดนี้เขาจะให้เลี้ยงหมาแต่เขาระบุไว้นะคุณผู้ชมว่าจะต้องเป็นหมาตัวเล็ก
แล้วรู้ได้ยังไงตัวเล็กคือเขาดูจากน้ำหนักค่ะ
ต้องน้ำหนัก ไม่ เกินสิบโล คุณว่าพิทบูตัวเบอเร่อเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่อะ ขา มันด้วย
โอ้โหเขาว่ายี่สิบสามสิบโลอะคุณ ใช่สามสิบโลเข้าไปแล้วอะ
ไม่เกินสิบโลมันต้องพวกชิวาว่าพุดเดิ้ลอะไรตัวเล็กอย่างนี้นะคุณนะ ใช่ค่ะ
แต่นี่ไงก็เลยถามว่าเอ๊ะนิติบอกว่าไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นหมาแบบนี้
แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของพิษบูเขาเลี้ยงหมาตัวนี้มาสองปีแล้ว
แล้วสองปีที่อยู่ที่คอนโดนิติไม่เคยเห็นเลยเหรอคะ?
มันก็เอาลงมาเดินไปเดินมาแบบนี้นะโอ้น่ากลัวครับ
อันนี้เป็นคำถามของลูกบ้านเลยแล้วก็ชาวเน็ตที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเราก็เลยจะพยายามติดต่อทางเจ้าหน้าที่
ติดต่อทางนิติอยู่ติดต่อคนเจ็บอยู่เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะมาบอก
แต่ว่าอย่างหนึ่งคนเขาไปคอมเมนต์เขาบอกว่า
ไอ้สายจูงน่ะมันยาวเกินไป

หมามันจะไม่พุ่งไปไกลขนาดนี้ ให้มันประชิดตัวเราไว้
ให้มันติดตัวเราไว้นะฮะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะ